อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมสังคมปัจจุบันนี้มันเสื่อมถอยลงไปทุกทีนะฮะ
ตำรวจปคมที่ขอนแก่นเข้าไปจับกลุ่มชายคนหนึ่งเขาใช้ทวิตเตอร์นี่แหละ
เป็นแอคเคาน์ส่วนตัวของเขาเป็นชื่อแปลกหน่อย
ทวิตเตอร์เชิญชวนผู้ชายไปร่วมสวิงกิ้งกับนักเรียนหญิงชั้นมสี่เอง
นักเรียน นักเรียนหญิงคุณผู้ชมวัยสักประมาณ สิบหก ปีได้เขาก็ตามสืบไปสืบมาไปจับได้คารีสอร์ท
มีคนไปใช้บริการนักเรียนได้เงินไปค่าจ้างในสามพัน
แล้วก็ไปเก็บเงินจากคนที่ไปร่วมวงอีกส่วนหนึ่งนะฮะ
ตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคมก็บอกว่าได้
ส่วนที่กำลังร่วมกันกับตำรวจภูทรชุมแพรจังหวัดขอนแก่นเข้าไปจับกลุ่มชายอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวขอนแก่นนี่แหละครับจับได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองชุมแพร
ขณะที่กำลังนำเด็กหญิงอายุ สิบหก ปี ชั้นม สี่ ไปส่งให้กับสายลับที่ติดต่อล่อซื้อบริการทางทวิตเตอร์
ก็เอาตัวไปดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์
โดยตำรวจปคมสืบทราบจากทวิตเตอร์ที่มีการทวิตข้อความชักชวนให้ไปร่วมประเวณี
กับเด็กนักเรียนหญิงชั้นม สี่ ลักษณะของการเป็นสวิงกิ้ง นะฮะโดยเสียค่าร่วมหลับนอนคนละ สามพัน บาท
ก็เก็บเงินคนที่ไปร่วมเนี่ยคนละสามพัน
ทางตำรวจก็ติดต่อล่อซื้อบริการแล้วก็ตกลงกันนัดหมายกันจะไปเจอที่รีสอร์ทแห่งนี้
พอผู้ต้องหาไปถึงมีการนำเด็กผู้หญิงคนนี้ไปด้วยอายุสิบหกปีเข้าไปส่งที่ห้อง
ตำรวจก็สบโอกาสแสดงตัวเข้าจับกลุ่มได้ทันทีครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาก็สารภาพว่าดำเนินการติดต่อค้าประเวณีมาแล้วสองครั้ง
ซึ่งรายละเอียดต่างข้อมูลต่างของผู้ต้องหาแล้วก็แอคเคาน์ทวิตเตอร์ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพราะว่ามีการใช้หลายแอคเคาน์แล้วก็มีคนไปไปร่วมใช้บริการหลายคนเหมือนกันนะครับ